ยังคงมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ความชัดเจน
โปรแกรมทีมชาติไทยในศึกบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชีย
ว่าให้ยกเลิกโปรแกรมนะครับในช่วง
สองรอบนะครับหลังจากนี้แล้วก็เดี๋ยวจะหากำหนดในการแข่งขันใหม่อีกทีหนึ่งครับ
จากมติของ เอฟซี นะครับที่ส่งตรงจากทางฟีฟ่าเห็นชอบร่วมกันนะครับ
ก็แสดงความต้องการเลื่อนการแข่งขันนะครับบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในเดือนมีนาคมแล้วก็มิถุนายนออกไป
เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ฟีฟ่าก็มีการยืนยันนะครับ
เลื่อนการแข่งขันออกไปครับโดยไม่มีกำหนดแล้วแล้วก็จะหารือกับ เอ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อประเมินความเหมาะสมในช่วงของเวลาการแข่งขันอีกครั้งส่วนผลนะครับ
แบบนี้ก็ทำให้เกมที่ทีมไทยจะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซีย ยี่สิบหก มีนาคม
แล้วก็ไปเยือนยูเออี สี่ มิถุนายนรวมถึงเปิดบ้านพบกับมาเลเซีย
เก้า มิถุนายนแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องกับกือราเซานะครับ
สามสิบ มีนาคมจะมีการกำหนดวันแข่งขันใหม่อีกครั้งทั้งหมดครับ
หากเกมคู่ใดที่ต้องการจะแข่งขันตามโปรแกรมเดิมครับจะต้องได้รับความเห็นชอบ
โดยต้องทำตามมาตรฐานด้านสุขภาพและความปลอดภัยที่กำหนดครับ
ช่วงนี้ใครเตะก่อนนี่ถือว่าเสียเปรียบนะครับจริงๆก็เตะพร้อมกันเพื่อดูสถานการณ์ของคู่แข่งในสายเดียวกันน่าจะดีกว่าแหละครับ
กำหนดการแข่งขันใหม่เป็นวันที่ ห้าถึงสิบหก สิงหาคมซึ่งรายการนี้จะคัดตัวแทน
เอเชีย ห้า ทีม ไปแข่งขันฟุตซอลโลกในเดือนกันยายนที่ลิทัวเนียต่อเลยครับ